เรื่องของขนมจีบเรายังต้องตามความคืบหน้ากันต่อนะคะ
เพราะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนกันแน่
ที่มีแม่ค้าเร่ไปขายขนมจีบ
จนทำให้คนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการที่เขาซื้อกินกันเนี่ย
ท้องเสียอย่างรุนแรงยี่สิบกว่าคนแล้วก็เสียชีวิตไปคนหนึ่ง
คือต้องตรวจสอบว่าขนมจีบที่ว่านี้ปัญหามันอยู่ที่ตัวขนมจีบ
หรือว่าอยู่ที่น้ำจิ้มหรือมันอยู่ที่อะไรกันแน่
เพราะว่าเรื่องนี้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าบ้านเขาเนี่ย
กินขนมจีบไปหกคนแล้วก็มีอาการหมดเลยทั้งหกคน
ซื้อขนมจีบวันที่เจ็ดพฤษภาคม
แล้วปวดท้องตั้งแต่ช่วงกลางคืนวันที่เจ็ด

มิ้นท์แม่ค้าขายเร่ขนมจีบบอกว่าโอ๊ยขนมจีบไม่ค้างคืน
ซื้อมาตอนเช้าขายหมดตั้งแต่ก่อนเที่ยง ซื้อมาจากร้านที่ฉะเชิงเซา
แต่ทีนี้พอไปคุยกับร้านที่เขาทำขนมจีบที่ฉะเชิงเศร้า
เขาบอกว่ามิ้นท์ไปซื้อขนมจีบเขาตั้งแต่เช้าวันที่หกพฤษภาคม
เพราะวันที่เจ็ดกับแปดเขาหยุดเขาไม่สบาย
เขาไม่ได้ขายขนมจีบแล้วมันมีสิ่งเพิ่มเติมมามากกว่านั้นก็คือ
คนที่เขาทำขนมจีบขายอะค่ะแม่ค้าส่งอะ
เขาเป็นมุสลิมเป็นขนมจีบไส้ไก่
ใช่แต่ขนมจีบที่คนที่เขากินแล้วท้องเสียจนแบบถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล
และเสียชีวิตที่เขาเก็บเอาไว้เป็นตัวอย่างแล้วส่งตรวจเป็นขนมจีบไส้หมู
มีหมูผสมรู้สึกมีหมูผสมที่เขาไปตรวจพิสูจน์มานะ ใช่
เท่ากับว่าเรื่องของขนมจีบ
ก็ไม่ตรงกันว่าจะไปรับจากที่ไหนและรับวันไหนกันแน่
ใช่ค่ะอันนี้มีหลายเรื่องที่ต้องโอ้โหไขข้อข้องใจกันต่อ
มาค่อยไล่เรียงดูนะคะมาดูกรณีผู้เสียชีวิตจากการกินขนมจีบนี้ก่อนนะคะ
นางธนูช้างผู้พงางามอายุหกสิบหกปีค่ะ
ญาติได้นำศพตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองปลือนะคะ
ล่าสุดวันนี้ลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
นางสาวอรุณีอ้นเจริญบอกว่าสาเหตุก็คือขนมจีบจริง
เพราะว่าคนในครอบครัวกินขนมจีบจากมิ้นท์แม่ค้าเร่คนนี้
แล้วมีอาการเหมือนกันหมดทุกคนเลยจนถึงขั้นที่นางธนูเสียชีวิตไปคนนึงเนี่ยค่ะ
ทางครอบครัวก็ไปที่สพบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการ
ลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวนแล้วนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้มีการไปลงบันทึกประจำวัน

ล่าสุดไปแล้วไปที่โรงพักแล้ว
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าคือยังไม่ได้ตั้งใจว่า
โอ้โหจะต้องแจ้งความจับเอาผิดแม่ค้าเร่หรือผู้ผลิตขนมจีบ
แต่อยากจะลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
เพราะว่าต้องรอผลการตรวจสอบขนมจีบจากห้องปฏิบัติการก่อนนะคะ ครับ
วันนี้แหละค่ะจะรู้ผลแล้ว
จะรู้ว่าต้นต่อของปัญหามันอยู่ตรงไหน
เพราะว่าจะได้มีคนรับผิดชอบกับการเสียชีวิตของนางธนูนะคะ
นางสาวอรุณีลูกสาวของนางธนูก็ตั้งคำถามกลับไปยังแม่ค้าเร่ที่ชื่อว่ามิ้นท์นะคะ
ถามว่าตกลงแล้ว มิ้น เอาขนมจีบมาจากไหน
ซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เก็บค้างคืนเอาไว้หรือเปล่า ครับ
เพราะว่าตัวคนทำขนมจีบเขาบอกว่ามิ้นไปขอซื้อเขาเพื่อมาขายต่อเนี่ย
ตั้งแต่เช้าวันพุธที่หกพฤษภาคม เจ็ดถึงแปดพฤษภาคมเขาไม่ได้ทำขนมจีบขาย
แล้วมิ้นเอาขนมจีบไปเร่ขายในชุมชนเจ็ดพฤษภาคมนะ
มันก็เลยขัดกันตรงนี้มันขัดกันอยู่เรื่องของวันเวลา
ตัวเองในฐานะผู้ที่สูญเสียแม่ไปก็เลยอยากจะให้มิ้นท์แม่ค้าเร่ออกมาพูดอีกรอบได้ไหม
ขอความจริงได้ไหมไม่ได้จะเอาผิดอะไรนะแค่อยากจะรู้เรื่องจริงอะค่ะ
ฟังผลจากที่เราเอาขนมจีบไปตรวจแล้วก็ผลมันก็จะออกภายในอาทิตย์นี้แหละ
ท่านก็เร่งให้อยู่ ถ้าผลมาออกมาว่ายังไงเราก็ค่อยมาคุยกันใหม่
ก็คือมาลงบันทึกประจำวันไว้ อย่างน้อยก็คือต้องมีคนรับผิดชอบเรามั่ง
ส่วนอาการของพ่อก็ดีขึ้นนะคะยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลค่ะ
ครอบครัวก็ได้แต่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
งานศพของนางธนูคืนนี้จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนสุดท้าย
ชาปนกิจสี่โมงเย็นพรุ่งนี้ค่ะทีมข่าวก็ไปที่วัดหนองปลือ
สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนางธนูนะคะเพราะว่ายังมีประเด็น
กรณีพ่อของมิ้นท์แม่ค้าเร่ขายขนมจีบไปขอขมาศพที่วัดเมื่อวาน
แล้วทางญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าสงสัยมากทำไมจุดทูบไหว้ศพ
แล้วปักทูบกลับหัวลงที่กระถางทูบกลัวว่าจะเป็นการทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ลูกสาวของนางธนูบอกว่าเมื่อวานนี้พ่อของมิ้นท์แม่ค้าขายขนมจีบเนี่ย
มากราบขอขมาศพแต่สังเกตเห็นว่าท่าทีของพ่อพ่อมิ้นท์น่ะนะ
ไม่ค่อยเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เห็นว่าทูบที่ปักลงไปมันกลับด้าน
ตามความเชื่อด้านศัยศาสตร์เขาว่ากันว่าถ้าปักทูบกลับด้านแบบนี้คือการสะกดวิญญาณ
ไม่ให้อาฆาตหรือมาจองเวรจองกรรมต่อกัน ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็เลยถามกลับไปว่า
โอ้โหเขาเสียชีวิตไปทั้งคนเพราะว่าคุณมาเร่ขายขนมจีบ
พ่อคุณมาขอขมายังมาทำแบบนี้อีกเหรอยังมาสะกดวิญญาณกันแบบนี้อีกเหรอ
ทางครอบครัวบอกว่าคือไม่ได้อยากจะปรักปรำอะไรนะแต่แค่ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงต้องมาปักทูบกลับด้านแบบนี้
คือแม่เราก็เสียแล้วอะ แล้วคือสงสัยก็เลยไปถามผู้เท่าผู้แก่
เขาก็บอกว่าถ้าทำอย่างนี้มันถือว่าเป็นการสะกดวิญญาณเขานะคนเท่าคนแก่เขาไม่ชอบเขาไม่เคยทำนะ
ก็เลยยิ่งมั่นใจว่าเขาอาฆาตแม่เราเหรอแม่เราตายเพราะหนมจีบลูกนะ
แทนที่จะแสดงความเสียใจกับเราอะเขาก็สามารถพูดได้แต่ว่าทางเราก็เห็นไง
ก็คือเราก็มีความรู้สึกว่าทำไมญาติเราต้องไปใส่ร้ายเขาล่ะ
ญาติเราจะไปใส่ร้ายเขาทำไม ในเมื่อญาติเราเห็นอะไรก็คือมาเล่าให้เราฟัง
แค่มาเล่าให้กันฟังแล้วกลายเป็นเราตกใจไงคือแม่เราอะ
แล้วก็จุดทูปขอเข้ามาก็ไม่เคยมีที่ไหนก็ทำแบบนี้
ก็เลยคิดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจมาขอเข้ามานะไม่ได้ตั้งใจมาไหว้ศพแม่เราสิอย่างนั้นอะ
เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้ป่วยเครียดกับข่าวที่เกิดขึ้น
ถูกกล่าวหาว่าปักทูบกลับหัวเพื่อสะกดวิญญาณผู้เสียชีวิต
เขายืนยันว่าไม่ได้ปักทูบกลับหัวตามกระแสข่าวค่ะ
แต่ยอมรับว่าไปจุดทูปขอขมาที่หน้าศพจริง นี่นะคะ อืม
คนสนิทของมิ้นท์ แม่ค้าขายขนมจีบก็ยืนยันกับทีมข่าวของเราว่า
พ่อของมิ้นท์เนี่ยค่ะยืนยันเสียงแข็งว่าไม่ได้ปักทูบกลับหัว
ลงในกระถางนะคะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องโกหกอะไรด้วย
อายุเยอะแล้วไม่มีประโยชน์ที่จะทำเรื่องแบบนี้
ถ้าฝั่งญาติของผู้เสียชีวิตจะมากล่าวหาเรื่องของปักทูบกลับด้าน
หาว่าเป็นการสะกดวิญญาณเนี่ยนะก็ไปแจ้งความได้เลย
ทีนี้มาอีกหนึ่งประเด็นนะคะก็คือประเด็นแม่ค้าส่งขนมจีบไก่อะค่ะ
มิ้นท์แม่ค้าเร่บอกว่าไปซื้อมาจากเจ้านี้ที่นี่ที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
บ้านหลังนี้นะคะบ้านของนางสุวรรณีรูปโลกแม่ค้าส่งขนมจีบไก่
เป็นเจ้าประจำที่มิ้นท์มารับเพื่อนำไปขายเร่ครับ
วันนี้ที่บ้านปิดเงียบนะคะไม่มีการทำขนมจีบเพื่อส่งขายเหมือนกับทุกวันที่ผ่านมา
เพราะว่าต้องรอผลตรวจจากสาธารณสุขจังหวัดเช่นเดียวกันนะคะ
ในแพทย์กษีวัฒน์ศรีประดิษฐ์ในแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกัน
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเซาบอกว่าได้เก็บตัวอย่างขนมจีบจากบ้านผู้ผลิต
นำไปตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะปรากฏว่าขนมจีบมีส่วนผสมของหมูค่ะ
แต่บ้านผู้ผลิตเขาเป็นมุสลิมนับถือศาสนาอิสลาม
เขาจะไม่ทำไส้หมู ผู้ผลิตยืนยันว่าขายให้มิ้นที่เป็นแม่ค้าขายเร่
วันที่หกพฤษภาคม วันที่เจ็ดและแปดพฤษภาคม ครับ
หยุดเพราะไม่สบาย แต่มีชาวบ้านยืนยันว่า
ซื้อขนมจีบจากมิ้นท์แม่ค้าเร่เจ็ดพฤษภาคมช่วงบ่าย
กินไปแล้วตอนดึกท้องเสียวันที่แปดพฤษภาคมเข้าโรงพยาบาล
ดังนั้นเรื่องของวันเวลามันขัดมันแย้งกันอยู่อะค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบเพิ่มนะคะว่าที่มาของขนมจีบจริงแล้ว
มิ้นรับมาจากไหนกันแน่เจ้าหน้าที่ตั้งไว้หลายประเด็นเลยค่ะว่า
ขนมจีบที่เอาไปขายให้กับชาวบ้านที่สมุทรปราการที่เขากินแล้วท้องเสียจนถึงขั้นเสียชีวิตไปหนึ่งรายเนี่ย
ใช่เจ้าเดียวกับที่บ้านของนางสุวรรณีหรือเปล่า
เพราะว่าพอเอาไปตรวจสอบมันมีส่วนผสมของหมู
คนขายคนเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าในชุมชนที่สมุทรปราการเนี่ยมีแม่ค้าเร่พ่อค้าเร่หลายคนหรือเปล่า
ในชุมชนมีคนขายขนมจีบหลายเจ้าหรือเปล่าอันนี้มันหลายประเด็นที่ต้องขยายผลต่อ
แต่ยังไงก็ตามนะคะก็ต้องรอผลตรวจจากห้องปฏิบัติการในการตรวจสอบขนมจีบที่ทางคนที่เขากินเข้าไปแล้วท้องเสียเขาเก็บเหลือไว้ลูกนึงอย่างเงี้ย เอ่อ ครับ
จิ้มก็เหลือเนี่ยอันนี้ส่งตรวจอยู่รอผลอยู่นะคะ
เรื่องนี้ก็ต้องเอาให้ชัดแล้วครับเพราะว่ามีคนเสียชีวิต

จะได้ระมัดระวังป้องกันกันต่อไปด้วยนะครับ